สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟตัวจริง ไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดสาขาแรกที่ไทยแล้วนะคะ ณ ไอคอนสยาม
และเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ

วิถีใหม่ รสชาติใหม่
ต้องบอกเลยว่าหาง่ายนิดเดียวเองนะคะ
เพราะอยู่ตรงใจกลางของไอคอนสยามตรงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ผสมด้วยความหรูหราของไอคอนสยามได้อย่างลงตัวเลยนะคะ
ร้านสวยขนาดนี้แต่เราลองเข้าไปดูกันนะคะ
ว่าข้างในเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
เพราะที่นี่เขาว่ากันว่าใช้เมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดในโลก

สวัสดีค่ะ

ที่นี่มีเมนูอะไรที่น่าสนใจคะ

ก็จะมีเป็นกาแฟร้อนกับกาแฟเย็นครับผม
เราก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกสองตัวนะครับผม
ซึ่งถ้าสมมุติคุณเทียนสนใจนะครับ ก็สามารถซื้อเมล็ดกาแฟกลับบ้านไปได้
นะครับผมเพราะว่าเราก็มีบริการคั่วให้สดๆเลยครับ
และขอรู้ความพิเศษที่นี่ด้วย
เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม
แล้วก็บาริสต้าของเราทุกคนนะครับ ผ่านการฝึกฝนมามากกว่า สี่ เดือนครับผม
รับรองได้เลยครับว่าทุกแก้วของเราอร่อยแน่นอนครับผม

เป็นกาแฟนมหรือกาแฟดำครับ

แต่ว่าตัว Spanish นะครับจะมีความหวานละมุนกว่า

ซึ่งมัทฉะของเราก็ขายดีมากๆ เพราะว่าบางวันหมดตั้งแต่แบบสี่โมงเย็นอะไรก็หมดแล้ว
ครับผมใช่

งั้นขอเป็นเมนูที่พี่แนะนำแล้วกันนะคะ

ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณเฮียครับผม

อร่อยมากเลยค่ะ คือสำหรับใครที่ชอบกินมัทฉะเนี่ยคือ
ต้องชอบแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หวานมาก
แล้วมันมีความเข้มข้นด้วยแต่ว่าไม่ได้เข้มข้นจนถึงเลี่ยนนะคะ

คือมันอร่อยจนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยอะค่ะ

ทำให้เรารู้เลยว่ามันเป็นกาแฟ import แน่นอนนะคะ
แล้วก็นมเนี่ยมันมันมีความเข้มข้น

อืมโห ที่วางแก้วยังน่ารักอยู่เลย เฮ้ย

ให้หา ห้า มุมถ่ายรูปสุดคูล
อืม ให้กินกาแฟชิวๆแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเชียร์รับคำท้านี้แน่นอน
เพราะที่นี่เนี่ยมีหลายมุมที่ถ่ายสวยแน่นอนค่ะ

มุมนี้เป็นมุมที่ควรถ่ายเป็นจุดแรกนะคะ
มีทั่วโลกทุกสาขาเลยค่ะ
แล้วตกแต่งด้วยเกราะไม้สีขาวนะคะ
สวยมากเลยเข้ากับธีมร้านเลยทีเดียวนะคะ
ก็เลยต้องมาถ่ายเป็นที่แรกเลยนะคะ

มุมนี้ก็คือมุมทำกาแฟดริปนะคะ
แต่ไฮไลท์คือด้านหลังนี้เองค่ะ
เพื่อที่จะได้รสและกลิ่นที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นค่ะ
ที่นั่งสบายๆ ตกแต่งสไตล์มินิมอล
มุมนี้คือดีมาก
และนี่ก็คืออีกมุมที่ต้องมาถ่ายด้วยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นร่ม รองเท้า แก้ว กระเป๋า หรือเสื้อเนี่ย
ถูกใจคนสายมินิมอลแน่นอนค่ะ
ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปมุมนี้กันเถอะ
และจุดสุดท้ายนะคะที่มาแล้วเราต้องถ่ายรูปด้วยนะคะ
ก็คือตรงหน้าร้านกับโลโก้นั่นเองค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคิดว่านี่คือสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์
แต่ที่จริงแล้วมันคือสัญลักษณ์กิ่งก้านกับเมล็ดกาแฟที่ติดอยู่ข้างๆกันนะคะ
จะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าตรงขอบเพดานเนี่ยจะติดถุงกระสอบทั่วๆเลยนะคะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนลิ้มรสกันนะคะ
สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟเนี่ยก็ไม่ต้องรอไปต่างประเทศกันแล้ว
ตอนนี้ก็พร้อมต้อนรับให้ทุกคนกลับมาเที่ยวกันอย่างปลอดภัยนะคะ
อย่างที่เรามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ
ว่าแล้วเทียขอไปอัปเดตแฟชั่นกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย